เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นคุณหมอเป็นแพทย์หญิงด้วยนะฮะ
ถูกรถบิ๊กไบท์ของตำรวจชนฮะ
และทำให้เธอนั้นเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ทางญาติทางครอบครัวทางเพื่อนเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะฮะ
บอกว่าขอหน่อยตามหาภาพจากกล้องหน้ารถใครก็ได้
ตามหาภาพจากกล้องวงจรปิดจุดไหนก็ได้

เพราะคนก่อเหตุหรือว่าคนขับรถชนเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ
ส่วนคนตายเนี่ยเป็นคุณหมอผู้หญิงเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โพสต์ภาพและบันทึกข้อความเกี่ยวกับตำรวจควบคุมฝูงชน
ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ดูคาติแล้วก็ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุล
ขณะที่คุณหมอกำลังเดินข้ามทางม้าลายนะต้องย้ำว่าเป็นการเดินข้ามทางม้าลาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
คุณหมอในอาการสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือ สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ดูคาติ
นั่นเอง ญาติและเพื่อนตามหาภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถใครก็ได้
ชมดูกันซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่คุณหมอเนี่ยกำลังข้ามถนนไปดูกันนะฮะ
คันอื่นก็ชะลอแล้วก็หยุดให้นี่ แต่จังหวะนี้ฮะ
คาติคันเบอร์เริ่มเลยและขับขวาสุดด้วยนะคุณนะ

ขับขวาสุดมาข้างรถตู้เนี่ยนะฮะ
ชนจนคุณหมอผู้หญิงท่านนี้ลอยไปไกลเป็นสิบเมตร

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
ทำให้เห็นอุบัติเหตุที่ชัดเจนเลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ของตำรวจขับมาช่องขวาสุดด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งชนคุณหมอวราลักษณ์ร่างลอยกระเด็นกระแทกพื้นนะครับ
ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทศรีสน
หัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์
ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลประมาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ

ออกมากล่าวถึงคุณหมอที่เสียชีวิตในครั้งนี้

แล้วก็มีกำหนดการบำเพ็ญกุศลและประชุมเพลิง
ของแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัชริยากุลนะฮะ
โดยระบุข้อความบอกว่าเสียใจมาก
และเสียใจต่อครอบครัวของน้องกระต่าย
แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นรามาธิบดี สี่สิบสอง นะครับ
แล้วก็การที่คนรู้จักเสียชีวิตกระทันหันเป็นอะไรที่ใจหายมาก

ตอนนี้มาเสียคนที่เป็นคนสำคัญ
เป็นคุณหมอที่ดูแลผู้ป่วยดูแลคนไข้เนี่ย
อยากจะให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เตือนภัยบนท้องถนนเอาไว้นะครับ
และอีกอย่างคนที่ขับรถจักรยานยนต์เป็นตำรวจ
และขับมาเร็วขับเลนขวา
ก็อยากจะรู้ว่าขับมาทำไมแบบนั้น
และอย่างตรงนี้มันเป็นทางม้าลาย ใช่
ดังนั้นคนอื่นเขาจอดคุณก็ต้องชะลอคุณก็ต้องหยุดคุณก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เรื่องนี้แต่ตำรวจที่ขับดูคาตินะฮะขับ
ไบท์มาชนคุณหมอก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาพยาบาล
แล้วก็ต้องสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณนะ

เพื่อนของคุณหมอเสียใจมากเลยนะครับที่สูญเสียคนดีคนเก่งไปอีกหนึ่งคนนะฮะ